ในวันนี้ตำรวจปราบปรามก็ได้ร่วมกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือว่าสบสนะครับเข้าไปบุกค้นสแกงามคลินิกในย่านเพชรเกษม
หลังจากที่ได้รับร้องเรียนนะครับว่ารับทำแท้งอายุคันห้าเดือน โดยใช้วิธีสอดหรือว่าทำแท้งที่โรงพยาบาล
ไปติดตามปฏิบัติการครั้งนี้จากคุณวิมลวันธรรมภักดีครับ
บางทีก็มีทำแผลอะไรบ้างเท่านั้นเองเขาไม่ได้รักษาไม่ได้ตรวจรักษา
สแกงามคลินิกเวชกรรมถูกร้องเรียนจากประชาชนไปยังสำนักนายกรัฐมนตรี
ว่ารับทำแท้งให้กับหญิงผู้ตั้งคันอายุตั้งแต่เริ่มแรก
ถึงอายุคันสูงสุดถึงห้าเดือนโดยผิดกฎหมาย
การเข้าปฏิบัติการครั้งนี้ถูกวางแผนอย่างรัดกลุ่ม
เป้าหมายคือสแกนงามคลินิกและคลินิกหมอหมู่บ้านย่านเพชรเกษม
หลังสายข่าวเข้าไปในคลินิกเป็นสัญญาณเริ่มปฏิบัติการ
หยุดวงจรทำแท้งเถื่อน ตำรวจกองปราบปรามและเจ้าหน้าที่สบส.
จึงนำกำลังพร้อมหมายสารเข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์สี่ชั้น
เลขที่ เก้าสิบเจ็ดทับสอง หมู่ที่ ห้า ถนนพระรามสอง แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน
ที่เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไปอุบัติเหตุและฉุกเฉิน
นายนัทวัฒน์ดวงดีรับเป็นผู้ดูแลคลินิก
ส่วนเจ้าของคลินิกเป็นแพทย์โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
พร้อมกับปฏิเสธว่าไม่มีการทำแท้งตามที่ถูกร้องเรียน
แต่นายนัทวัฒน์ต้องจำนวนต่อหลักฐาน
เมื่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าตรวจสอบพบยาทำแท้ง
ทั้งชนิดกลิ่นและชนิดสอดช่องคลอด
ทั้งที่ถูกใช้แล้วและที่ตุ๋นไว้
ให้กับผู้ใช้บริการจำนวนมาก
พร้อมกับยอมรับว่าตัวเองไม่ใช่แพทย์

ส่วนวิธีการใช้ยาก็ศึกษาจากอินเตอร์เน็ตเช่นกัน
โดยยาชนิดสอด สิบห้า เม็ด
จะขายในราคา หกพัน บาท
ส่วนตัวยาต้องใช้เวลา สองถึงสาม วัน
ทารกในคันถึงจะหลุดออกมา
แต่หากหญิงอายุคันเกินห้าเดือน

อย่างโรงพยาบาลย่านลาดพร้าวและสุขุมวิท อ่า นี่เนี่ย
นายแพทย์ทงชัยกิรติหัตยากร
รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการ

สถานประกอบการแห่งนี้เปิดเป็นคลินิก

แต่จากการตรวจสอบเอกสารกลับพบว่า
นายนัทวัฒน์ทำหน้าที่จ่ายยา

ชนิดกินและชนิดสอดช่องคลอดด้วย

มีการจดทะเบียนสถานประกอบการ
แต่ไม่มีใบอนุญาตเปิดเป็นสถานพยาบาล
ตอนแรกเนี่ยไม่ได้ร้องเรียนมาที่คลินิกนี้
ร้องเรียนที่คลินิกที่เพชรเกษม
นะครับแล้วก็ได้ประสานกับทางกองปราบ
ทางกองปราบก็ขยายผลนะครับมาที่คลินิกนี้
สิ่งที่เชื่อมโยงกันที่เห็นได้ชัดนะครับ
ก็คือผู้ดำเนินการเป็นแพทย์คนคนเดียวกัน
แต่ผู้ประกอบการที่ขอแพทย์
ผู้ประกอบการที่พูดว่าเป็นเจ้าของเนี่ยเป็นคนละคน
ส่วนตัวผู้ดำเนินการก็คือตัวเป็นแพทย์
เดี๋ยวเราก็จะต้องส่งแพทยสภานะครับนะฮะ
เพื่อคาดว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย

อาจจะสูงสุดก็คือพักถอนใบอนุญาต
ก็ไม่สามารถที่จะ ทำการตรวจ

ตำรวจยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจน
โดยได้ส่งสายข่าวเข้าใช้บริการทำแท้ง

ภายในซอยเศรษฐกิจสองเขตบางแค
แต่คลินิกดังกล่าวกลับไม่รับทำแท้ง
เนื่องจากสายข่าวมีอายุคันเกินสี่เดือน
จึงแนะนำให้มาใช้บริการสแกงามคลินิกเวชกรรม

รับทำแท้งอายุคันสูงสุดถึงห้าเดือน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน